ไปเพลินกันต่อที่จังหวัดปราจีนบุรี

ฮิ้วกันมาตะกงตะก้า

เนี่ยฮะนี่ที่เห็นเนี่ยตีสามนะจ๊ะ

บางคนหลับผมละหลับปุ๋ยเลย
แต่ตีสามที่นี่ชาวบ้านเขาออกมาแล้วฮะ

ทยอยกันมานำอาหารคาวหวานออกมา

อ่าคุณผู้ชมฮะงานนี้นะฮะเขาบอกว่าที่มาตอนตีสามเนี่ย

และในช่วงสายก็จะทำบุญวันพระตามปกติ

เอาเป็นว่าใครมาไหวก็มาตีสามนั่นน่ะ
เพราะว่ายังมีช่วงเวลาสายที่ได้ทำบุญกันต่อด้วย
บุญข้าวประดับดินหรือบุญเดือนเก้านะครับ
เป็นประเพณีโบราณของทางภาคอีสานเขา
จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
อย่างเช่นผู้ล่วงรับไปแล้วก็เป็นญาติพี่น้องถูกไหม

เขาบอกเลยนะพวกสัตว์นรกหรือผีเปรต
ก็ยังสามารถมารับส่วนบุญกันได้
เป็นการเผยแผ่แพร่แล้วให้ส่วนบุญส่วนกุศลแก่ทุกวิญญาณจริง

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
และจัดขึ้นในวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเก้าของทุกปีนะครับ
ชาวบ้านก็ทำแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
หลังจากเสร็จพิธีสงฆ์ชาวบ้านจะนำข้าวของไปวางอุทิศส่วนกุศลตามที่ต่าง
เห็นไหมนี่ใส่ใบตองเอาไว้แบบนี้นะครับ
จะไปวางเอาไว้เนี่ยเป็นการวางห่อข้าวน้อย
แต่ถ้าหากเป็นการนำไปวางเอาไว้ในวัดล่ะ
นี่ตามจุดต่างเขาเรียกว่าห่อข้าวน้อยนะ
แต่ถ้าวังในวัดเขาจะเรียกว่าการหยาย
การหยายการหยายผมอาจจะไม่ได้พูดไปในสำเนียงในแบบของชาวบ้านเขานะ
ก็คือวางเอาไว้ในจุดต่างนะครับ
แล้วแต่ชาวบ้านจะไปวางกันก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียน
แล้วก็ไปในจุดที่ตัวเองพอใจแล้วก็การทำบุญแบบนี้
ก็เหมือนเป็นการแผ่อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับและสัมภเวสีโดยรอบนั่นเอง
ก็ทำแบบนี้ไป ในจุดต่างแล้วปิดท้ายก็คือการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนั่น

ผมจะรู้สึกอิ่มขึ้นมาเลยทีเดียวเอาไปวางไว้ตรงนั้นก็ดีแต่ถ้ามาวางที่ไทยรัฐทีวีผมกินหมดนะครับ
ใช่นี่คือคำเตือนและกรวดน้ำด้วยอันนี้สำคัญ

คุณเป็นคนหรือเป็นสัมภเวษีคะ
บางเวลาผมก็เป็นสัมภเวษี